แมลงตัวนั้นตัวนี้ โอ้ยมีเยอะมากมาย สายแมลงแซบที่ชอบนำไปทำเมนูอันโอชะทั้งหลายต้องมามุงเลยล่ะค่ะ เพราะว่าวันนี้ตลอดข่าวรวบรวมเมนูจากแมลงแมงตัวนั้นตัวนี้มาฝากกัน ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลย
เริ่มจากตัวอ่อนจักกะจั่นที่กำลังลอกคราบออกมาใหม่ๆแบบนี้ เชื่อไหมล่ะคะว่าชาวบ้านเขาเรียกกันว่านางฟ้าค่ะ
เพราะว่าเมื่อลอกคราบมาแล้วจักรจันทร์เขาก็จะมีสีขาวค่อนไปทางสีเขียวอ่อน มีปีกบางใสๆคล้ายกับปีกนางฟ้าในเทพนิยาย

ช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงปลายมีนาคมของทุกปี แบบนี้ล่ะค่ะ
ก็เลยกลายเป็นอาหารอันโอชะของชาวบ้าน
ไม่ว่าจะเป็นการผัดพริกแกงนางฟ้า
โอ้โห โชว์ให้เห็นกันแบบชัด
เริ่มจากการนำนางฟ้าไปนึ่งให้สุก
จากนั้นก็วางพักไว้ แล้วก็นำพริกแกงไปผัดผัดผัดกับน้ำมันจนหอม
ก่อนจะนำนางฟ้าลงไปผัดให้เข้ากันจนสุกได้ที่ แค่นี้ก็พร้อมอร่อยได้ในทันที
นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจอย่างจักจั่นผัดกะเพรา
รสชาตินี่กลมกลมกลมกล่อมเหนียวหนึบ
แต่ที่เด็ดสุดๆก็คือห่อหมกจักจั่นหรือห่อหมกนางฟ้า
แหมเห็นแล้วก็อร่อยเผ็ดมันแซ่บอย่าบอกใครเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งหลากหลายเมนูที่ได้นำเสนอคุณผู้ชมกันมาอยู่นี้
เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูที่ชาวบ้านในพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อน

เพื่อให้เข้ากับฤดูการการจับจักรจันทร์ตัวอ่อนในช่วงนี้นั่นเองค่ะ
แต่แม้ดูเมนูแต่ละเมนูก็น่ากินซะจริงๆ
อีกหนึ่งวิธีความอร่อยแปลกไม่ซ้ำใคร
ก็นี่แหละค่ะหอยจิ้มมด

นี่คือหอยจิ้มมด วิถีเมนูแซ่บคักอีหลีของชาวอีสานเด้อ
ซึ่งเป็นการเอาหอยลวกมาจิ้มกับน้ำพริก
แล้วก็ไปจิ้มมดแดงที่ไต่ตามรังแบบนี้

แล้วที่เขานำหอยจิ้มมดแดงเนี่ย
ก็เพราะว่าเพื่อที่จะเพิ่มรสชาติให้กับอาหาร
เพราะมดแดงเนี่ยนับเป็นอาหารชั้นสูงของชาวอีสาน
กินกับอะไรก็อร่อย
ไปเปิดเมนูแซ่บแปลกกันต่อกับดวงสาคู
ด้วงสาคูหรือด้วงมะพร้าว
มาชิมดวงสาคูน้ำปลาพริก
แล้วที่ดินกระดุกกระดิกแบบนี้จริงแล้ว
เป็นแมลงที่เป็นอาหารพื้นบ้าน

ได้นะคะแต่ลักษณะการกิน
ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลค่ะ
ใจเด็ดแซ่บเกินเบอร์
ก็เลยกินกันแบบสดแบบนี้
จากความชอบส่วนตัวในการกินสดดิบแบบนี้แล้ว
ก็ยังสามารถทำเมนูอร่อยแซ่บแบบอื่นได้อีกด้วย
อย่างเมนูยำด้วงสาคู
วิธีทำก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ

พริกกระเทียมหอมใหญ่มะเขือเทศมะนาวขึ้นช่าย
แล้วก็นำด้วงสาคูไปลวกให้สุก
ปรุงรสน้ำยำให้แซ่บตามต้องการ
กลายเป็นยำดวงสาคูสุดแซ่บแบบนี้แล้วล่ะค่ะ
ซึ่งยำด้วงสาคูก็ถือว่ายืนหนึ่งในความแซ่บ
ไม่ต่างจากยำแซลมอนเลยทีเดียว
อันนี้คุณพี่เขากระซิบบอกไว้นะคะ
ส่วนเนื้อของมันก็จะหวานมัน
พร้อมเครื่องยำที่เผ็ดเปรี้ยวหวานอุ้ยแซ่บ

แบบนี้ใครที่ชอบทานแมลง
ก็คงจะน้ำลายหยดไหลย้อยตามกันไป